มาจับตาดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพื้นที่เขตเทศบาลเมืองเพชรชบุรี
น้ำเอ่อล้นออกมาจากท่อระบายน้ำ
ส่วนวันนี้สถานการณ์น้ำล่าสุดจะเป็นอย่างไรนะคะในเขตตัวเมืองนะคะ
ติดตามได้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากตัวเมืองเพชรชบุรีค่ะเชิญค่ะ
คุณสุภาษาราคุณอรัชพรครับขณะนี้
พูดได้เลยว่าสถานการณ์น้ำที่แม่น้ำเพชรขณะนี้เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับ
เพราะว่าปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะพื้นที่รุ่มต่ำที่อยู่ที่ริมแม่น้ำเพชรอย่างที่ซอยนามอนนะครับ
ขณะนี้ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มเข้าไปในซอยถูกน้ำท่วมมากขึ้นแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นี่คือถนนคนเดินหรือถนนหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ระดับน้ำเนี่ยท่วมผิวการจราจรทั้งหมดแล้วครับ
นี่คือน้ำนะครับที่เอ่อมาจากท่อระบายน้ำนะครับ
เข้าท่วมถนนคนเดินบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบุรีแล้วนะครับ
เป็นผลจากการระบายน้ำจากเขื่อนแก่งกระจาน
ซึ่งปริมาณน้ำคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
เพราะบริเวณนี้นะครับเป็นจุดรุ่มต่ำของตัวเมือง
ซึ่งจะถูกน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามจวนผู้ว่าบริเวณถนนนามอน
ซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มต่ำของเมืองเพชรชบุรี
ซึ่งถ้าเกิดถูกน้ำท่วมจุดนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่ถูกน้ำท่วมนะครับ
มีเพียงกระสอบทรายที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาวางกั้นเอาไว้นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่
ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณห้าเซนติเมตรครับ
แต่วันนี้ปรากฏว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาประมาณสิบถึงยี่สิบเซนติเมตร
ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลก็ยังคงเดินหน้านะครับ
เครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ

แม้ว่าระดับน้ำจะอยู่ปริ่มท่อระบายน้ำก็ตามครับ
หนึ่งในชาวบ้านที่อยู่ในซอยนามอนบอกว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับจนเที่ยงวันนี้
เพิ่มขึ้นมาเกือบถึงตัวบ้านแล้วครับ
เพราะว่าพื้นที่บ้านปลูกติดริมน้ำเพชร

เพราะว่าเจ้าหน้าที่นำกระสอบทรายมาวางป้องกันน้ำเอาไว้
แต่ก็มีบางจุดที่กระสอบทรายแตกทำให้น้ำเนี่ยไหลมาท่วมบ้านแล้วก็ถนนนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำ
การระบายน้ำยังคงเป็นไปได้ดี
จะคงสถานการณ์แบบนี้ไปอีกสักระยะครับ

เมื่อวานมิดขาโต๊ะแค่นี้
ม้าหินอ่อนแต่วันนี้มาจะมิดแล้วเนี่ยมากกว่าเก่าเยอะครับ
คือหมายความว่าเขาปล่อยน้ำมาด้วยที่แก่งอาจารย์
เพราะน้ำมันเยอะมากแต่ฝนไม่ได้ตก

ที่ว่าจะเดือดร้อนมากที่สุดคือน้ำฝน แต่ฝนยังไม่มี
ตอนนี้ก็ถือว่ายังยังพอทรงทรงอยู่ได้ครับได้ได้
ปีที่แล้วกับปีนี้อันไหนแรงกว่ากันปีที่แล้วมันมาแล้วท่วมเลย
มันวูบมาเลยมันแก้สถานการณ์แทบไม่ทันปีที่แล้ว
แต่อันนี้เขาตั้งหลักไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนู้น
นอกจากนี้นะครับยังมีน้ำที่เริ่มดันท่อระบายน้ำ
แล้วก็เริ่มซึมเข้ามาในเขตพื้นที่เมืองเพชรชบุรีหลายจุดแล้วหลายจุดแล้วนะครับ
ซึ่งน้ำยังไม่ท่วมมากนักคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต่างเฝ้าระวังแล้วก็เร่งอุดรอยรั่ว
แล้วก็จุดน้ำซึมกันตลอดทั้งวันด้วยนะครับด้านทางจังหวัดเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวัง
เพราะว่ามวลน้ำที่เขื่อนเพชรระบายออกมาตอนนี้เนี่ยตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านลูกบาทเมตรเนี่ยนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะเข้าตัวเมืองเพชรในเที่ยงวันนี้ซึ่งเป็นมวลน้ำก้อนที่สองที่จะเข้ามา
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์น้ำล่าสุดขณะนี้กันก่อนนะครับแม้ว่ามวลน้ำก้อนที่สองยังมาไม่ถึงเพชรบุรี
แต่ว่าภายในตัวเมืองขณะนี้ปริมาณน้ำเริ่มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะฮะ
อีกประมาณสักยี่สิบเซนติเมตรก็ถือว่าจะเทียบเท่าอยู่บนตลิ่งแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันพาคุณผู้ชมดูบริเวณนี่นะฮะน้ำค่อนข้างที่จะไหลแรง
ขณะเดียวกันฝั่งทางนู้นก็จะเห็นชัดเลยนะครับคุณผู้ชมระดับน้ำเนี่ยใกล้ตลิ่งเข้าเต็มที
ก็มีประชาชนนะครับชาวเพชรบุรีมาติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างต่อเนื่องด้วย
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งปัญหาของเมืองเพชรบุรีถ้าเกิดว่ามีน้ำมามากขนาดนี้
สิ่งที่ทำให้ท่วมเมืองเพชรบุรีได้ก็คือท่อระบายน้ำครับเพราะว่าท่อระบายน้ำของเมืองเพชรบุรีต่ำกว่าแม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชรนะฮะก็เลยทำให้น้ำเนี่ยดันตัวขึ้นมาแล้วก็เอ่อขึ้นมา
อย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้ นี่นะครับคุณผู้ชม น้ำจาก เมืองเพชรเนี่ยนะฮะ
แม่น้ำเพชรนะฮะมันก็จะดันท่อระบายแบบนี้ ซึ่งท่อระบายเนี่ยอยู่ต่ำกว่าแม่น้ำ
แน่นอนว่าน้ำก็จะไหลมาแล้วก็เอ่อเข้าแบบนี้จนทำให้ถนนคนเดินบริเวณตรงนี้หน้าจวนผู้ว่า
น้ำเนี่ยท่วมแล้วนะครับซึ่งตรงนี้อีกเป็นจุดเดียวที่ยังไม่ได้นำกระสอบทรายมาวางเอาไว้นะครับ
ให้คุณผู้ชมดูกันต่อครับมาดูขณะนี้ประกาศเตือนของทางกรมชนประธาน
ได้ติดทงแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทงแดงนั่นหมายถึงว่าให้ประชาชนเฝ้าระวัง
เพราะอยู่ในระดับวิกฤตขณะเดียวกันระดับน้ำตอนนี้นะครับ
ให้คุณผู้ชมดูแต่ละอำเภอเลยอำเภอแรกคืออำเภอท่ายาง
ระดับน้ำตลิ่งเนี่ยแปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรขณะนี้อยู่ที่หกเมตรสิบแปดเซนติเมตร
ขณะเดียวกันอำเภอบ้านลาดระดับตลิ่งอยู่ที่แปดเมตร
ขณะนี้ระดับน้ำอยู่ที่แปดเมตรยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนั่นหมายความว่าอยู่ในระดับวิกฤตเหมือนกัน
น้ำเนี่ยล้นตลิ่งและอำเภอเมืองครับคุณผู้ชม
ระดับตลิ่งเนี่ยอยู่ที่ห้าเมตรสิบเซนติเมตรแต่ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ห้าเมตรสี่สิบเก้าเซนติเมตร
นั่นก็หมายความว่าอยู่ในระดับวิกฤตเช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยประชาชนต้องเฝ้าดูสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอันคือวันนี้เขื่อนเพชรชบุรีระบายน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน ลูกบาทเมตรแล้วนะครับ
นั่นหมายความว่ามากกว่าเมื่อวานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซึ่งแม่น้ำเพชรเองสามารถรองรับน้ำในการไหลผ่านเนี่ย
เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตรนั่นหมายความว่าตอนนี้แม่น้ำเพชรอยู่ในระดับวิกฤต
ประชาชนต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทหารทุกหน่วยเนี่ยนะครับ
ก็มีการประกาศเตือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ทีมข่าวของเราได้รับรายงานเข้ามาแล้วก็บอกว่ามีโรงเรียนสองแห่งนะครับ
เป็นโรงเรียนหนึ่งแห่งแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีตอนนี้ประกาศแจ้งปิดโรงเรียนแล้วนะครับ
เรียนสองวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้
ขณะเดียวกันโรงเรียน ปริยัติรังสรรค์จังหวัดเพชรบุรี
ก็หยุดเรียนฉุกเฉินแล้วนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำท่วมในวันพุธ
ไปจนถึงวันศุกร์ก็ต้องเฝ้าระวังน้ำกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
สำหรับในตัวเมืองเพชรบุรีตอนนี้โรงเรียนปิดไปแล้วหนึ่งแห่ง
วิทยาลัยการศึกษาปิดไปแล้วหนึ่งแห่งก็ต้องรอดูติดตามสถานการณ์น้ำกันต่อนะครับ
ว่าถ้าเกิดเพิ่มขึ้นอีกก็ต้องเฝ้ากันระวังกันอย่างใกล้ชิด
และนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่ครับ
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐด้วยนะคะ
มีการระบายน้ำเพิ่มไล่ตั้งแต่ต้นทางเขื่อนแก่งกระจาน
จนถึงเขื่อนเพชรชบุรีเนี่ยปริมาณน้ำในเขื่อนเพชรชบุรี
ออภัยนะคะในแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณเทศบาลเมือง

ก็ยอมรับว่าอย่างไรก็ตามได้รับผลกระทบแน่นอน
แต่จะระบายเพื่อให้น้ำออกไปเร็วที่สุด
ก็ตอนนี้ใครที่อยู่บริเวณตรงไหนรวมถึงภาคเหนือเอง
ต้องระวังเรื่องน้ำติดตามเรื่องน้ำอยู่เหมือนกันนะคะ
ส่งไลน์มาบอกกันได้นะคะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำเป็นอย่างไรบ้าง